มาต่อกันที่เรื่องราวของนักกีฬาไทยกันบ้างนะคะ
สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยค่ะ
แข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นค่ะ

นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
สหพันธ์จักรยานนานาชาติได้ประกาศผลการคัดเลือกนักกีฬาประเภทถนน
จากจุธาทิพย์มณีพันธ์นักกีฬาประเภทถนนหญิงค่ะ
หลังจากมีคะแนนสะสมโอลิมปิกแรงกิ้ง
ประเภทบุคคลติดอันดับที่หนึ่งร้อยแรกนะคะ
โดยจุฑาทิพย์อยู่อันดับที่ สามสิบ มีอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนด้วยกันค่ะ
ในประเภทลูกจากจายอังสุธาสาวิทนะคะ
โดยใจนะคะจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดอย่างน้อยสามสนาม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมปีหน้าที่เยอรมันค่ะ
และเมื่อดูจากคะแนนสะสมของประเทศไทยณตอนนี้ค่ะอยู่อันดับที่ยี่สิบสองค่ะ